ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์หน่อยนะฮะ
จนถึงณขณะนี้นะครับตำรวจสพชัยพฤกษ์ที่นนทบุรีนะฮะ
เจ้าของพื้นที่ที่โรงเรียนเขาตั้งอยู่เนี่ยนะ
บอกว่ามีผู้ปกครองของเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะครับ
มาแจ้งความเอาผิดกับครูเนี่ยหรือจะเป็นพี่เลี้ยงหรือจะครูผู้ช่วยก็แล้ว
แต่รวมแล้วทั้งหมดหกคนด้วยกันแล้วนะครับ
นี่ฮะนี่คือภาพที่สพชัยพฤกษนนทบุรีนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ยังมีพ่อแม่ผู้ปกครองมาแจ้งความกับตำรวจ
ให้เอาผิดกับครูของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์
ที่มีกล้องวงจรปิดว่าไปทำร้ายลูกเขาที่อยู่ในชั้นอนุบันหนึ่งนะฮะ
วันนี้มีการประชุมเกี่ยวกับคดีด้วยนะครับความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
มีครูที่ถูกผู้ปกครองแจ้งความแล้วหกคนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีครูเปิ้ลครูจุ๋ม ครูมาวินครูนิ ครูอิ๊วแล้วก็ครูแพรนะฮะ
บางคนอาจจะเป็นครูพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนได้เอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในห้องเรียน
รวมถึงจุดทางเดินไปห้องน้ำได้มาตรวจสอบแล้วนะครับ
แต่มีครูที่ถูกผู้ปกครองเข้าแจ้งความบางรายเนี่ยนะฮะ
ยังไม่มีคลิปวงจรปิดอันนี้ก็มีนะครับ
แต่ได้ระบุถึงพฤติกรรมความผิดเอาไว้ชัดเจนนะครับ
ก็เลยต้องนำตัวเด็กเนี่ยไปสู่กระบวนการ
ก็คือตรวจร่างกายแล้วเข้าสู่กระบวนการสอบปากคำโดยสหวิชาชีพ
เนื่องจากผู้ปกครองบางคนบอกว่าลูกเขาเนี่ยมาบอก มาเล่า
หรือว่ามีร่องรอยแต่มันไม่มีกล้องวงจรปิดแบบนี้
ก็ต้องไปตรวจร่างกายแล้วก็เข้าสู่การสอบปากคำเด็กโดยสหวิชาชีพก่อน
มีคุณแม่ของน้องคนนึงนะครับทุกผู้ชมครับคุณแม่ของน้องเชียร์นะฮะ
คุณแม่ชื่อนางสาวออนอุมานะครับคุณแม่เนี่ยวันนี้มาแจ้งความกับครูนิ
เป็นครูสอนศิลปะของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์นะครับ
แม่บอกว่าครูนิเนี่ยตบหัวน้องนะฮะโดยไม่มีสาเหตุแล้วก็มาขอดูกล้องวงจรปิด
ในจุดที่เป็นทางเดินไปห้องน้ำด้วยเพราะว่าน้องเชียร์ลูกสาวมาเล่าให้แม่ฟัง
บอกว่าถูกจับขังในห้องน้ำ แล้วถูกหยิกต้นขา ซึ่งลูกสาวเนี่ยนอนภาวะร้องไห้กอดแม่ทุกคืน
แต่ว่าเขาก็บอกหนูเรียกแม่แต่แม่ไม่ได้ยิน
ทั้งที่เราก็กอดเขาอยู่ประมาณนี้ค่ะ
เหมือนเราผลักใส่ให้เขาไปโรงเรียนเพื่อที่จะไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนคุณพ่อของน้องก้าวนะครับคุณพ่อของน้องก้าวชื่อนายนรงนะฮะ
น้องก้าวนี่เป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกครูพี่เลี้ยงแวว
ครูของสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์เนี่ยจับถอดเสื้อผ้ากลางห้องเรียน
หน้าเพื่อนนักเรียนทั้งหญิงชายสี่สิบกว่าคนนะฮะ
อนุบาลหนึ่งนะครับคือ น้องก้าวเนี่ยปัสสาวะรถกระโปรงนะ
ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะตรงเนี้ยนะฮะ
คือปรากฏว่าครูพี่เลี้ยงแววไม่พาไปล้างตัวในห้องน้ำ ค่ะ
ถอดเสื้อผ้าตรงนั้นเลยนะครับคือคุณพ่อบอกว่าถึงเขาจะเป็นเด็กอนุบาลหนึ่ง
แต่เขาก็มีความเขินอายได้นะเด็กเขาก็จำนะฮะ
เปรียบเทียบกันล่ะถ้าลองครูพี่เลี้ยงแววเนี่ย
ถูกจับยืนแก้ผ้ากลางห้องบ้างเนี่ยจะอายไหม อย่ามาคิดว่าเป็นเด็กแล้วเขาไม่อาย
เช่นเดียวกับคุณพ่อของน้องมะลินะครับเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลของห้องครูจุ๋มนะฮะ
บอกว่าถูกครูเนี่ยทุบหลังตอนกำลังเข้าห้องน้ำ
ทำให้ลูกสาวกลายเป็นคนที่ชอบอั้นฉี่ไม่อยากไปเข้าห้องน้ำไปเลยนะ
แล้วตอนนี้ลูกก็ก้าวร้าวมากชอบไปตีน้องอืม
แล้วก็โยนข้าวโยนของ นี่ฮะ
อย่างลูกผมเนี่ยอั้นฉี่เป็นชีวิตจิตใจเลย
ทุกวันนี้ยังอั้นอยู่เลยนะต้องปวดจริงจริงอะ
ถึงจะบอกคุณพ่อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็รีบวิ่งเข้าน้ำ
ฉี่ลาดเลยฉี่นี่เหลืองทุกวันพูดว่าขอเข้าห้องน้ำเนี่ย
ต้องมีโดแน่เด็กเลยกลัวเลยทีนี้
เพราะลูกผมว่าโดนทั้งกระชากผมในห้องน้ำ
โดนทุบหน้าผากทุบหลังตีแขนขณะที่เขากำลังฉี่อยู่

ว่าทุบเข้าไปกลางหน้าผากเนี่ยกับกระชากผมเนี่ย

อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณจุ๋มนั่งอยู่ฉี่อยู่
แล้วมีผู้ปกครองไปถีบหน้าเขาไงเขาจะชอบไหมนะเขาฉี่ออกไหม
ถ้าเกิดเขาไม่อยากอยู่แล้วนะผมเป็นเจ้าภาพเลยสเต็กให้นะผมบอกคุณแม่ด้วยนะ

ตีเหมือนที่เขาโดนตีโดนทิเชอร์จุ่มตี

อย่างแย่งของเล่นเนี่ยเขากระชากเลยปกติเขาไม่เคยเป็นนะ
เขามีเขาจะอาที่สามแบ่งกันเล่นแบ่งกลายเป็นทุกวันนี้กลายเป็นกระชาก

อย่างผมเนี่ยถ้าน้องโมโหปุ๊บเนี่ยเขาจะมาตีหน้าผมทันทีเลย

แล้วก็มีการเอามือเนี่ยปัดของบนโต๊ะ
เวลาทานข้าวครับถ้าเกิดเขาจะกินอันนี้ถ้าเกิดเราหยิบมาไม่ทันดั่งใจเนี่ย
เขาจะเอามือกวาดลงหมดเลยโยนเหมือนผมว่า
ผมว่าครอบครัวเขาน่าจะเปิดวงไพ่นะ
แจกเหมือนแจกไพ่เลยอะโยนโยนโยนโยนให้ทีนี้
กลายเป็นลูกผมอะเวลาจะเอาของให้น้องหรือยื่นของให้ผมเนี่ย

ถ้าเป็นเราให้ไปยืนแก้ผ้าต่อหน้าคนสี่สิบคนอายไหมครับ เหมือนกันครับ แต่เด็กเขาอาจจะพูดไม่ได้ไม่รู้คำพูดอย่างเงี้ยครับ นี่ที่สภ.ชัยพฤกษ์นะฮะเจ้าของคดี นะครับส่วนที่โรงเรียนครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์ครับวันนี้ฮะเราก็ ไปดูบรรยากาศหน่อยว่าเออเป็นยังไงกันบ้างยังมีพ่อแม่ผู้ปกครองมาไหมแบบไหนอะไรยังไงปรากฏว่าทางโรงเรียนบอกว่า ไม่อนุญาตสื่อมวลชนเข้าข้างในแล้วนะฮะไม่ให้เข้าไปแล้วนะครับ
ว่าถ้าจะเข้ามาต้องมีหนังสือขออนุญาตก่อนนะครับ
ต้องได้รับอนุญาตจากทางต้นสังกัดก่อนนะครับ
แต่ว่าผู้ปกครองเขาก็มาส่งบุตรหลานตามปกตินะฮะที่มาโรงเรียนนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้คุยกับผู้ปกครองท่านหนึ่งนะครับ
ผู้ปกครองท่านนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเธอมีลูกสาวสองคนเรียนอยู่ที่สรศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์นะครับ
อยู่อนุบาลกับประถมศึกษานะครับ

ก็ให้มาเรียนที่นี่เพราะว่าเชื่อมั่นในชื่อเสียงของโรงเรียนสารศาสตร์

บอกว่าลูกเธอเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกับเคสของครูจุ๋ม
แต่ปัญหาที่เจอก็คือลูกสาวเนี่ยมาบอกว่า
ตลอดสองเดือนกว่าที่มาเรียนเนี่ยนะ

เพราะครูต่างชาติชาวอังกฤษเนี่ย
ที่สั่งให้นักเรียนไปเรียนเนี่ยไปทำงานเนี่ยคือ

ตั้งแต่ส่งลูกเรียนตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยเปลี่ยนครูมาแล้วสี่คน
เขาไม่ได้สอนเขาแบบเอาข้อสอบแล้วก็ลอกไปเลย
คือเวลาทำก็แบบโอ้โหทำเก่งอย่างลูกเราเก่งจัง
แต่เปล่าหรอกคือเวลาจะสอนคือลอกข้อสอบไปแล้วก็จำแล้วก็ทำข้อสอบไปอย่างนี้นะฮะ
ส่วนตัวเธอเลยมองว่าโรงเรียนไม่มีประสิทธิภาพในการจัดจ้างบุคลากรที่จะมาสอนแบบได้ตรงสาย
ดังนั้นก็เลยคิดว่าไอ้ลักษณะจะมาเปิดโปรแกรมภาษาอังกฤษ
แต่ไม่ได้มีครูที่เชี่ยวชาญอังกฤษจริงมาสอนไม่ได้สอนอย่างจริงเนี่ยไม่ควรจะมี
มีประธานที่ปรึกษาดูแลเรื่องนี้อยู่
ใช่คนนี้ใช่ไหมที่คัดก็คัดก่อขนาดองค์กรอิสระหรือองค์กรเอกชน
คุณใหญ่ขนาดนี้แล้วคุณจะต้องมีหน่วยงานกลาง
แล้วเอกสารอยู่ไหน เออเขาก็อึกอักอึกอักเราเป็นคนจ่ายค่าเทอมให้กับโรงเรียนที่นี่
ถ้าไม่พร้อมก็หยุดถ้าคุณยังไม่จัดการบุคลากรภายในให้เสร็จ
ก็หยุดไปก่อนชั่วคราวให้เด็กเปิดวีดีโอให้ดูเปิดวีดีโอให้ดูค่ะ
แล้วก็จะมีครูไทยวิ่งไปวิ่งมาเด็กนั่งทำการบ้านอะไรอย่างนี้
เราบอกว่าเราจ่ายค่าเทอมมาเท่านี้ลูกเราเหมือนเราอยู่บ้านก็ได้
ทำไมต้องมารับกับสื่อสังคมที่ลูกต้องมาเห็นและได้ยินข่าวจากที่ครูพูดกันเอง
เหมือนกับว่าตอนนี้ทางโรงเรียนก็ต้องไล่คนนู้น
ออกคนนี้ออกไม่มีใบประกอบวิชาชีพอะไรพวกนี้
ก็เลยไม่มีครูสอนอะไรอย่างนี้เธอบอก
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสาขาอื่น
ผู้ปกครองเขาก็เริ่มไม่กังวลใจเขาก็เริ่มกังวลใจ
ไม่สบายใจแล้วนะคะสาขาบางบัวทองค่ะ
พบผู้บริหารของโรงเรียนค่ะ เนี่ยฮะ
บอกอันนี้สาขาบางบัวทองค่ะบอกขอดูกล้องวงจรปิดด้วยได้ไหมอะ
นี้ ครูหรือพี่เลี้ยงจะมีพฤติกรรมเหมือนกับอีกสาขาหนึ่งไหมนะคะ จากการที่ผู้ปกครองไปร้องขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่า
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองบอกว่าไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดค่ะ ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูเพราะไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ อืม
ครับ ผู้ปกครองเลยบอกว่างั้นขอเรียกร้องสามข้อหนึ่งไปติดซะ ไปติดกล้องวงจรปิดซะ
ทุกห้องเลยนะทุกระดับชั้นเลยนะ สองปรับปรุงบุคลากรด้วยสาม
ขอให้นักจิตวิทยามาประจำที่โรงเรียนด้วยได้ไหมคือเรื่องนี้นะคะ
มีเด็กที่บาดเจ็บทั้งร่างกายและกระทบกระเทือนกับสภาพจิตใจหลายคนมาก
ทำให้หนึ่งในประเด็นที่พ่อแม่ผู้ปกครองเขาบอกว่า
มันเป็นเรื่องสำคัญเขาอยากรู้ก็คือเมื่อลูกถูกทำร้ายเนี่ยค่ะ
ครับ พ่อแม่ผู้ปกครองควรจะทำยังไงดี
ควรจะมีวิธีการยังไงคุยกับเด็กยังไง
ควรจะรับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไงนะคะ แพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญรองผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์
แนะแนวทางสำหรับผู้ปกครองแบบนี้นะคะคือทำยังไงให้ลูกรู้สึกว่าปลอดภัยเมื่ออยู่กับพ่อแม่
นะคะ ผู้ปกครองต้องอย่าไปถามซ้ำอันนี้คุณหมอแนะนำนะคะ
อย่าไปถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กซ้ำๆบ่อยๆคำถามซ้ำ
แล้วเด็กต้องพูดเรื่องเดิมที่ถูกทำร้ายซ้ำมันคือการตอกย้ำ
เหตุเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับเด็ก
ไม่จำเป็นต้องรีบส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ
ถ้าเขายังรู้สึกไม่ปลอดภัย
ถ้าเด็กยังรู้สึกไม่สบายใจ
ไม่อยากไปอยู่ในสถานที่เดิมบรรยากาศเดิม
ก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งให้ลูกหลานไปค่ะ ครับ
ส่วนใครที่ลูกหลานเริ่มแล้ว
ซึมซับพฤติกรรมก้าวร้าวจากครูจากพี่เลี้ยง
แล้วเอาสิ่งต่างเหล่านี้ไปใช้กับคนในครอบครัว
เช่นเด็กบางทีเรียกพ่อ
แล้วพ่อไม่หันเดินไปตบหน้าพ่อ

คือการแสดงออกถึงความรักเหมือนที่พี่เลี้ยงหรือครูบางคนในโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบอกเด็กไง
ว่าครูรักนะครูก็เลยตีอะไรแบบนี้เด็กเขาจำ
พ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าเด็กที่โดนครูพี่เลี้ยงจุ๋มทำไปเนี่ย
ลูกเขาแต่ละคนเนี่ยกลับไปที่บ้านเป็นอย่างเงี้ย ใช่
บางคนกลัวชักโครกอย่างนี้เพราะว่าไปถูกกระทำในห้องน้ำ
คุณหมอเลยแนะนำแบบนี้ค่ะเอาใหม่ผู้ปกครอง
ตั้งต้นใหม่ค่อยสอน
สอนให้ลูกรู้ว่าสิ่งไหนทำได้
สิ่งไหนทำไม่ได้ค่อยพูดกับเด็กนะคะ
ค่อยปรับความรู้สึกเด็กไปเรื่อย
แต่คุณแม่คุณแม่คุณพ่อต้องใจเย็นต้องใช้เวลา
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่เองเนี่ยค่ะ
ดูแลจิตใจตัวเองก่อน จิตใจของพ่อแม่ ครับ
ต้องพร้อมต้องแข็งแรงที่จะใจเย็นแล้วก็
สอนลูกใหม่นะคะพ่อแม่หลายคนเจอเหตุการณ์แบบนี้

โทษตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องลูก
กลายเป็นว่าพ่อแม่เองยิ่งเครียดแต่ถ้าพ่อแม่เครียด
การเยียวยาจิตใจและการดูแลลูกให้มีความสุขเนี่ยค่ะ

จิตใจพ่อแม่เองก่อนค่ะ

การที่เราจะเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขได้มันก็จะลำบากนิดหนึ่ง
เพราะว่าจริงเด็กเนี่ยหายเร็วนะคะ
เพราะว่าความซับซ้อนเขามันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนผู้ใหญ่
เขารู้แค่ว่าตรงนี้มันมีปัญหาแต่ถ้าตรงนี้ปลอดภัย
เขาไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องมารักษากินยาอะไรขนาดนี้
ตรงนี้ค่ะพอเขารู้สึกปลอดภัยกับสู่ชีวิตประจำวันได้เนี่ย

ไม่ใช่กลายเป็นเลี้ยงอย่างเครียด

กลายเป็นเลี้ยงอย่างระแวดระวังจนแบบ
ลูกไม่ได้มีอิสระเพราะกลัวประคบประหงมไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ ท่านผู้ชมครับถ้าเราจะไปดูข้อมูลนะครับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะครับเป็นสถานศึกษาเอกชนในกลุ่มโรงเรียนสารศาสตร์นะครับกลุ่มโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ย มีเครือข่ายอยู่เกือบห้าสิบสาขาทั่วประเทศนะครับมีนายพิบูลยงกมลเป็นประธานโรงเรียนนะฮะ แต่ละปีมีรายได้รวมแล้วประมาณพันกว่าล้านบาทนะครับนายพิบูลยงกมลนี่เป็นกรรมการ
ของบริษัทนะครับทุนจดทะเบียนทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
จดทะเบียนเมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองห้าสองสี่ นะฮะ
บริษัทนี้บริหารโดยตระกูลยงกมลนะครับ
ถ้าหากดูจากรายชื่อของผู้ถือหุ้นปีล่าสุดเนี่ย

ทุกคนก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะฮะ
ก็คือบรรดาลูกของ คุณพิบูลยงกมลนะครับ
รายได้ในแต่ละปีจากการบริหาร
ซึ่งเป็นรายได้จากค่าธรรมเนียมการเรียนนะครับ
ถ้าย้อนไปห้าปีนะฮะ มีรายได้กว่า หนึ่งพัน ล้านบาททุกปีนะครับ
ส่วนผลประกอบการสุทธิ หักรายจ่ายแล้วก็ต้นทุนต่างๆแล้วเนี่ย
ก็จะนับว่าได้กำไรทุกปีเช่นกันนะครับอย่างปีที่แล้วสองห้า
เมื่อเอารายได้หักกับรายจ่ายแล้วปี หกสอง
ในเครือสารศาสตร์ทั้งหมดนะครับมีกำไรสุทธิประมาณสามร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาท
ถ้าไปอ้างอิงจากระเบียบการสมัครนักเรียนใหม่ของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์
หลักสูตรสองภาษานะฮะของปีหกสามนะครับ
ชั้นเตรียมอนุบาลเนี่ยค่าเทอมเขาก็จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทต่อเทอม
นะอันนี้เริ่มต้นนะแล้วก็จะมีแตกต่างกันไปห้อง อินเตอร์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ
ส่วนระดับชั้นม สี่ ถึงม หก มปลายนะครับค่าเทอมจะตกเทอมละ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
ถ้าเป็นหลักสูตรอินเตอร์ชั้นอนุบาลถึงประถมนะครับ
ค่าเทอม สี่หมื่น บาทต่อเทอมไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นนะครับ
แล้วก็หากรวมทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ย
จะตกอยู่ที่คนละประมาณหนึ่งแสนถึงหนึ่งแสนหกพันบาทต่อปี
สำหรับเด็กที่เรียนที่นี่นะครับสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์นะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลของทางโรงเรียนนะฮะ
ที่เราก็ลองไปหามาให้นะครับ